สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันครับคุณผู้ชมครับ
ค่ำคืนนี้เรามาเจอกันในค่ำคืนวันหยุดสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ
ก่อนที่จะนับถอยหลังก้าวสู่ปีใหม่อย่างเป็นทางการ
แต่ก็ไม่ไหวนะครับเกิดฝันร้ายช่วงส่งท้ายปี
โดยเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นที่เมืองสนเจิ้นประเทศจีนนะครับ
กับเหตุการณ์ดินถล่มที่เกิดขึ้นเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ

เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าของวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ
จากการเก็บเศษดินบริเวณเขตก่อสร้างที่ไม่เหมาะสม
โดยกองไว้สูงกว่าหนึ่งร้อยเมตร
ซึ่งเกินมาตรฐานที่กฎหมายกำหนดทำให้เมื่อฝนตกลงมา
ดินเหล่านี้จึงมีสภาพกลายเป็นโครนครับ
ถล่มลงมาทับบ้านเรือในเขตนิคมอุตสาหกรรม
ชาวบ้านที่ได้ยินเสียงก็ต่างอพยพหนีตายกันอลละหมาน
และทำให้เกิดเหตุอาคารถล่ม ยี่สิบสอง หลังพร้อมกัน
โศกนาฏกรรมดังกล่าวจึงทำให้มีผู้บาดเจ็บล้มตาย
รวมไปถึงผู้สูญหายเป็นจำนวนมาก
ในขณะที่บริเวณทางตอนเหนือของประเทศครับ
ที่นี่ยังคงต้องเผชิญกับปัญหาหมอกควันพิษในจีนอย่างต่อเนื่อง
โดยตอนนี้ได้แผ่ครอบคลุมพื้นที่มากกว่า สามสิบห้า เมืองใหญ่
ซึ่งครอบคลุมพื้นที่กว่า สี่หมื่นเจ็ดพัน ตารางกิโลเมตร
โดยเฉพาะในกรุงปักกิ่งเมืองหลวงของจีนและนครเซี่ยงไฮ
กลางเศรษฐกิจการเงินสำคัญของประเทศ

ซึ่งก็คาดการณ์ว่ามลพิษจะค่อยจางลงในช่วงส่งท้ายปี
ขณะที่ประเทศอังกฤษครับที่นี่ต้องเผชิญกับเหตุการณ์น้ำท่วมซ้ำซาก

ซึ่งนับเป็นครั้งที่สามในรอบเดือนแล้วนะครับ
ทั้งที่ประชาชนกำลังเร่งทำความสะอาด
ซ่อมแซมบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหาย
จากเหตุการณ์น้ำท่วมเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา
ในครั้งนี้ประชาชนหลายร้อยครัวเรือนต้องอบพยพออกจากบ้านเรือนนะครับ

และมีการปิดถนนหลายสายเพื่อความปลอดภัยของประชาชน
ขณะที่ออสเตรเลียที่นี่กำลังต่อสู้กับภัยอากาศร้อนในรอบปี

โดยวัดอุณหภูมิสูงสุดกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียสติดกันถึง สี่ วัน
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็มีฝนโปรยปลายลงมานะครับ
แต่ก็ไม่อาจช่วยบรรเทาสถานการณ์อากาศร้อนได้เลย
จากอากาศร้อนจะส่งผลต่อประชาชนแล้วยังส่งผลต่อสัตว์พื้นเมืองอย่างหมีโคล่านะครับ
ยอมปีนต้นไม้ลงมากินน้ำจากท่อระบายน้ำอย่างหิวกระหาย
โดยไม่สนใจสิ่งรอบข้างหรือว่าเสียงรถที่จอแจ
ส่วนบริเวณทางตอนเหนือของรัฐวิคโทเรียประเทศออสเตรเลีย
ที่นี่ต้องเผชิญกับเหตุการณ์เพลิงไหม้ย่าที่ลุกลามขยายเป็นวงกว้างอย่างต่อเนื่อง
กระแสลมที่มีความรุนแรงราวหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงที่เป็นอุปสรรคต่อการควบคุมเพลิง
และยังมีความเสี่ยงที่จะลุกลามเข้าไปในเขตพื้นที่พักอาศัยของประชาชน
ทำให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องระดมกำลังควบคุมเหตุเพลิงไหม้ในหลายจุดนะครับ
โดยเฉพาะในเมืองโวดองกาที่เพลิงลุกลามเป็นวงกว้างอย่างรวดเร็ว กินพื้นที่ราว สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ไร่
ปิดท้ายกันที่เหตุการณ์มหาภัยพิบัติคลื่นยักษ์ซึนามิเมื่อ สิบเอ็ด ปีก่อนนะครับ
ถ้าหากเราย้อนกลับไปเมื่อเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบแปด นาทีของวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ปี สองพันห้าร้
เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด เก้าจุดหนึ่ง ที่บริเวณทางตอนเหนือของเกาะสุมาตรา
หลังจากนั้นก็ทำให้เกิดคลื่นซึนามิสูง สามสิบ เมตรซัดเข้าทำลายบ้านเรือนประชาชนตามแนวชายฝั่งโดยรอบมหาสมุทรอินเดีย
และได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปมากกว่า สองแสนสามหมื่น คนใน สิบสี่ ประเทศ รวมถึงประเทศไทยของเราด้วย
ซึ่งก็นับว่าเป็นเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เกิดความสูญเสียครั้งร้ายแรงที่สุดที่เกิดจากภัยธรรมชาติที่มีการจารึกลงในประวัติศาสตร์โลกนะครับ
แล้วก็ยังคงอยู่ในความทรงจำยากที่จะลืมเลือน
และล่าสุดเนี่ยนะครับในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมาสหประชาชาติมีมติให้วันที่ ห้า พฤศจิกายนของทุกปีเป็นวันแห่งความตระหนักรู้ว่าด้วยเรื่องคลื่นยักษ์สึนามิโลกนะครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เพื่อตระหนักถึงความรุนแรงของภัยธรรมชาติที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลารวมไปถึงย้ำเตือนของการเตรียมความพร้อมรับมือกับสิ่งที่อาจจะนำมาซึ่งความสูญเสียแบบนี้นะครับ
ทั้งหมดนี้คือจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ